อืม อะดูเรื่องนี้คุณผู้ชมคะโอ้เราอาจจะดูจากข่าว
ฟังข่าวเครียดหนักๆแล้วเรื่องของความกตัญญูของลูกชายคนหนึ่ง
อายุยี่สิบสี่เองนะแต่เขาบอกว่าเขาพลัดพรากจากแม่มานานสิบแปดปี
ครับ สิบแปดปีนี้ที่ผ่านมาไม่เคยเห็นหน้าแม่
ไม่รู้แม่เป็นตายร้ายดีอย่างไร แต่เจ้าตัวไม่เคยลดละความพยายาม
ตามหาแม่จนเจอค่ะ
โอ้โหนี่แหละค่ะน้ำตารื้นทั้งแม่ทั้งลูก
วินาทีที่เขาเจอการกอดกันแบบตื้นตันใจ
แล้วบอกเลยนะทีมข่าวไทยรัฐของเราคนที่อยู่ตรงนั้น
ก็น้ำตาซึมกันหมดนะคะ แม่ลูกพลัดพรากจากกันสิบแปดปีคุณผู้ชม
คือเรื่องราวนี้นะคะคนที่เปิดเผยเรื่องราวแล้วเล่าแบบนี้ก็คือนางพวงสายทอง
คนเป็นแม่นี่แหละ เขาบอกเขาอยู่ที่ตำบลปรืออำเภอปราสาทจังหวัดสุรินทร์ค่ะ
มีลูกชายสองคนแต่เธอบอกว่าเธอพลัดพรากกับลูกเนี่ย
นานแล้วเกือบยี่สิบปี เธอเคยแต่งงานอยู่กินกับคนที่เนี่ย
เป็นชายชาวจังหวัดพัทธลุงก็คือพ่อของลูกเธอเนี่ยแหละค่ะ
ตอนนั้นเนี่ยเธอก็มีลูกออกมาสองคน แล้วกลายเป็นว่ามันมีปัญหาครอบครัว
ก็เลิกราหย่าร้างกันไปเธอเองก็หนีกลับบ้านไปที่อำเภอบ้านดุงจังหวัดอุดรธานี
แต่ตอนนั้นเธอไม่ได้พาลูกชายทั้งสองคนไปด้วย ตัดสินใจตอนนั้นค่ะ
ก็เลยมีสามีใหม่แล้วก็ย้ายถิ่นฐานไปอยู่ที่จังหวัดสุรินทร์แทน
บอกชีวิตตอนนั้นที่ไปมีสามีใหม่มีครอบครัวใหม่โอ้โหชีวิตมันไม่ราบรื่นเลยอะ
เพราะอะไรถูกสามีใหม่ทำร้ายร่างกายตลอดและแม่สามีก็ไม่ชอบหน้าเธอ
เธอบอกเธอใช้ชีวิตลำบากมากนะคะ แล้วสามีชอบบังคับให้หาเงินมาเลี้ยงดู
ถ้าไม่ทำจะถูกทำร้ายร่างกายสุดท้ายหนีไปอยู่ในป่าเป็นเดือนค่ะ
ตอนนั้นคิดหวังว่าจะเจอลูกชายสองคนแต่ไม่รู้จะติดต่อยังไง
นี่แม่เอารูปนะเป็นรูปตอนที่ลูกชายทั้งสองคนยังเด็ก
เนี่ยโชว์ให้ผู้สื่อข่าวของเราดูค่ะ เล็กอยู่เลยนะคะ
นางพวงคนเป็นแม่เปิดใจกับทีมข่าวไทยรัฐทีวีของเราต่อว่า
ก่อนหน้านี้ท้อใจกับชีวิตมากอยากจะฆ่าตัวตายหลายครั้งนะคะ
แต่หลายปีก่อนเออเขาบอกมีหมอดูใบไม้มาทำนายชะตาชีวิตให้เธอว่า
นี่นางพวง เดี๋ยวพอเธออายุเข้าห้าสิบเมื่อไหร่นะ
จะมีคนไกลมาออกตามหาเธอแล้วมารับเธอไปอยู่ด้วยนะ
จากนั้นชีวิตเธอจะสุขสบาย ตอนนั้นนางพวงฟังแบบนั้นเธอบอก
หูเธออดทนรอนะสุดท้ายเธอมาเจอลูกจริงๆค่ะ

ก็ร้องไห้ไปเหมือนแม่นะคะบอกว่าตอนที่เขาเนี่ยจากกับแม่
ที่แม่จากไปตอนนั้นอายุน้อยมากๆนะคะคือถ้าบอกว่าย้อนกลับไปนะ
ตอนนี้ตัวเขาอายุยี่สิบสี่ใช่ไหมแต่เขาบอกเขาพลัดพรากกับแม่มาเกือบสิบแปดปี
แสดงว่าตอนนั้นน่ะที่จากกับแม่ต้องอายุสักประมาณอะ
หกเจ็ดขวบเองนะคะเขาบอกเขาจำความแทบไม่ได้
สิ่งหนึ่งที่จำได้คือคำพูดสุดท้ายของแม่ก็คือ โตขึ้นให้ตามหาแม่นะ
ที่ผ่านมาเขาใช้ชีวิตอยู่กับปู่กับย่าเพราะพ่อเองก็ไปมีครอบครัวใหม่
แต่ต่อมาปู่กับย่าที่เลี้ยงเขาเนี่ยมาเสียชีวิตไป ครับ
ญาติญาติก็เลยบอกว่าเอางี้ไหมไปลองตามหาแม่ดู
เพราะว่าหลายคนและตัวเขาเองก็ยังเชื่อว่าแม่น่าจะยังมีชีวิตอยู่
ตัวเองก็ทำทุกวิถีทางตัดสินใจย้ายมาที่จังหวัดสุรินทร์ค่ะ
แล้วตอนนั้นแหละไปเปิดเฟซบุ๊กโอ้โหพี่อุ๋ยนี่ช่องทางออนไลน์เนี่ย
คือมันสำคัญจริงนะ คือสุดท้ายเขาเปิดเฟซบุ๊กแล้วเขาไปประกาศตามหาแม่
ครับมีแอดมินค่ะเพจของบ้านดุงนี่แหละ
แล้วมีคนใช้เฟซบุ๊คคนอื่นช่วยเขาด้วยช่วยกันตามหา
จนเขาไปรู้ว่าแม่ยังมีชีวิตอยู่แล้วมาเจอหน้ากันนี่แหละค่ะ
อยู่กับผมแล้วก็ไม่ไม่ให้ไปไหนแล้วอยู่กับผมนี่แหละผมจะดูแลไม่
แม่ไม่ต้องทนลำบากเหมือนที่เคยเจอมา ผมก็ตัดแม่เจอแล้ว
อยู่กับผมนี่แหละอยู่กับอยู่กับลูกอยู่กับหลานนี่แหละ
เดี๋ยวเดี๋ยวพี่ผม จะติดต่อให้ ให้ได้เจอได้คุยกัน
โอ้คุณผู้ชมเราดูเราเห็นเราก็ซึ้งใจเนี่ยกอดหอมแม่เอาหอมใหญ่หอมแม่ใหญ่
โอ้โห พูดไปร้องไห้ตลอดไปแล้วแล้วตอนนี้ลูกชายของน้องพวงเนี่ย
ของแม่นะคือเขาแต่งงานแล้วด้วยนะคือมีมีภรรยาแล้ว
ก็คือลูกสะพ้ายคนนี้แหละค่ะชื่อว่านางสาวกันนิกาทองบุญนะคะ
ก็บอกกับทีมข่าวเราแบบนี้โหดีใจมากดีใจที่เห็นสามีได้เจอแม่แล้ว
ก่อนหน้านี้เธอบอกว่าเธอช่วยสามีเนี่ยตามหาแม่มาตลอดเลยนะ
รู้สึกสงสารสามีเพราะว่าหลังจากที่เคยพูดว่า
ถ้าแม่เสียชีวิตไปแล้วตามคำบอกเล่าก็จะตามหาเพื่อให้ได้ไหว้กระดูก
ก็ยังจะดีสามีเคยบอกกับเธอแบบนี้เธอก็เลยสงสารสามี
ทำทุกวิถีทางค่ะแล้วพอมารู้เรื่องราวลำบากนะคะ
ของแม่สามียิ่งรู้สึกสงสารเข้าไปใหญ่ตอนนี้ตัดสินใจเลยนะ
ว่าจะพาแม่สามีกลับไปดูแลให้สุขสบายชดเชยช่วงเวลาที่ห่างหาย
แล้วแม่ต้องทนลำบากมากว่าสิบแปดปีค่ะ
คุณกิติกรกับคุณแม่นี่ต้องบอกว่าสำเนาถูกต้อง